ส่วนเรื่องนี้เป็นทั้งคดีสะเทือนขวัญและคดีสะเทือนใจ
ชาวบ้านอยากจะให้จับตัวคนร้ายมาให้ได้โดยเร็วนะคะ
คุณลุงท่านหนึ่งอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีค่ะถูกฆ่าขณะที่เอาฝูงควายไปเลี้ยงนะคะ
คนร้ายเนี่ยชิงรถมอเตอร์ไซค์ของคุณลุงที่ลูกเนี่ยเพิ่งซื้อมาให้ใหม่

มอเตอร์ไซค์ใหม่นะคะเพื่อที่พ่อจะได้ไม่ลำบาก
ลูกก็เก็บเงินซื้อให้แต่สุดท้ายถูกฆ่าเพื่อที่จะชิงรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ
นางเพียวจันครบค่ะนะคะก็ไปเจอร่างสามีถูกยิงนะคะ
ก็กอดร่างด้วยความเสียใจและนี่ก็คือผู้เสียชีวิตนะคะ
เสียชีวิตอยู่กลางทุ่งนาค่ะนายปรัชญากรแลดีอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีนะคะ อยู่กลางทุ่งนาท้ายหมู่บ้านโชค
บลสูงเนินจังหวัดสุรินทร์นะคะโดนยิงด้วยปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรกระสุนเจาะเข้าแผ่นหลังช่วงซี่โครงนะคะทะลุออกด้านหน้านะคะ
กู้ภัยก็มารับตัวไปส่งโรงพยาบาลลูกเนี่ยต้องเรียกสติพ่อตลอดเวลา
ตอนที่นั่งรถค่ะแต่สุดท้ายเนี่ย ท่านก็เสียชีวิตนะคะ
ช่วยไม่ทันค่ะตำรวจสพกระสังที่จังหวัดบุรีรำ
ไปในที่เกิดเหตุพบว่ามอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟของผู้ตายหายไป
ก็เลยบอกเนี่ยเป็นประเด็นเรื่องฆ่าชิงทรัพย์นะคะ
ลูกสาวบอกว่าพ่อเนี่ยมักจะต้อนควายประมาณยี่สิบตัวมาเลี้ยงตรงนี้ทุกวันนะคะ
แล้วก็คอยเฝ้าให้มันกินย่าแล้วก็ต้อนกลับ
คือทำอย่างนี้เป็นกิจวัตรเป็นเวลา
บ่ายสามเมื่อวานพ่อโทรมาหาบอกโดนยิงเธอก็รีบไป
พอไปถึงเนี่ยพ่อบอกพ่อไม่ไหวแล้วเอามันเอามอเตอร์ไซค์พ่อไป

ลูกสาวย้ำทั้งน้ำตาบอกว่ารถคันนี้ลูกเขาซื้อให้พ่อ
เพื่อจะได้ไม่ต้องเดินต้อนควายไปเลี้ยง
แก่มากแล้วพ่อเนี่ยแค่ผลักก็ล้มอยากได้มอเตอร์ไซค์
ทำไมถึงต้องฆ่าท่านด้วย
สะพ้ายที่อยู่ทางนู้นว่าโดนชิงรถโดนชิงรถพ่อโดนทำร้ายแต่แกไม่ได้บอกว่ายิงนะพ่อโดนทำร้ายด้วยรีบมาพ่อหายใจไม่ออกแล้วให้ตำรวจช่วยจับให้ได้ค่ะ

ถ้าเจอคนร้ายนี่พี่จะถามเลยเป็นคำแรก
ก็ถ้าอยากได้ทำไมไม่ขอกันดี
เอาชีวิตไปทำไมชีวิตคนไปทำไม
เนี่ยค่ะมันก็เลยกลายเป็นเรื่องสะเทือนใจ
พร้อมกับสะเทือนขวัญไปด้วยเพราะว่าเหตุการณ์นี้

ชาวบ้านเองก็หวาดระแวงเพราะมันเป็นกิจวัตรของชาวบ้านเขา

ถ้าใครไปเข้าไร่เข้านาห้ามไปคนเดียว
เพราะกลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำอีกนะคะ

เนื่องจากตรงจุดนี้เป็นรอยต่อสองจังหวัด
คือบุรีรำกับสุรินก็มีสพกระสังจากบุรีรำ
สพเมืองสุรินทร์ร่วมกันทำคดีนะคะ
เพราะว่าอาจจะมีการหนีข้ามจังหวัดนะคะ
ที่อาจจะมีการเอาไปขายอู่
หรือว่าร้านรับซื้อมือสองนะคะกระจายกำลังกันค่ะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะตำรวจก็ร่วมกันนะคะ
วิเคราะห์สถานการณ์จำลองเหตุการณ์
เพื่อประกอบการสืบสวนคดีนะคะ
และพบว่านะคะผู้ก่อเหตุมากันสามคน

ในสามลงไปก่อเหตุไปยิงเขา
เสร็จแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป

ซึ่งคาดว่าคนร้ายใช้ถนนสายกระสังประโคนชัย
คันที่ก่อเหตุเนี่ยขับมุ่งหน้าไปสุรินทร์
ส่วนอีกคันหนึ่งกำลังตรวจสอบว่ายังอยู่ในบุรีรำหรือไม่ค่ะ